สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ
วันนี้วันหยุดหลายคนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างนะครับ
แต่ว่าหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้หลายคนเจอกันก็คือความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
คุณผู้ชมถ้าหากดูภาพภาพนี้เป็นภาพดาวเทียมแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
ก็จะมีกลุ่มเมฆกลุ่มหนึ่งมีการพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเรา
จุดหลักที่ผ่านนี่คือบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับภาคอีสาน

ดังนั้นพื้นที่เหล่านี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณฝนเยอะเป็นพิเศษ
เป็นลมเย็นที่กดทับลงมาแบบนี้นะครับ
มาเจอกับอากาศร้อนที่ปกคลุมบริเวณพื้นผิวประเทศไทย
ภาพรวมวันนี้หลักก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้หน่อยนะครับว่าฝนฟ้าขนองมีโอกาสเกิดอย่างไรได้บ้าง
ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับช่วงบ่ายครับก็จะเริ่มมีการก่อตัวตอนกลางก่อน
หลังจากนั้นช่วงประมาณบ่ายแก่ครับก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคใต้นะครับฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่
แล้วก็ภาคใต้ตอนบนก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน
ส่วนนี้ช่วงเย็นนะครับก็จะไปอยู่แถวบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็มีภาคกลางหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะฝั่งที่ติดทะเลอาจจะต้องระวังหน่อย
อาจจะมีความแปรปวนสภาพอากาศลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น

จุดที่ไม่มีฝนตกก็คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
จะสังเกตว่าถ้าหากเปรียบเทียบวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
อุณหภูมิบริเวณดังกล่าวก็ค่อยสูงขึ้น

ส่วนตอนล่างของภาคอีสานยังคงมีฝนตกอยู่
อากาศนั้นก็อาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ดังนั้นช่วงนี้แต่ละจุดแต่ละพื้นที่

ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ